ว่านอกจากที่อ่างน้ำมนต์ตาทองนิ้วรายแล้วนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่รำลึกนึกถึงแม่ พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ที่ครบรอบการจากไป ยี่สิบเจ็ด ปี ครับ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีการจัดงานยิ่งใหญ่ตลอดทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงที่ไปเท่านั้นบรรดาสายเสี่ยงโชคเขาก็ไปกันด้วยนะจ๊ะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะนี่เลยนี่ บรรยากาศที่นี่โอ้โหเรียกได้ว่าคึกคักผู้คนมากมายแน่นขนาด
แล้วก็มีโซนที่จัดเป็นเหมือนของจำหน่ายเป็นที่ระลึกบ้างเอ่ยเป็นของเอาไว้แก้บนเอ่ยมากมายหลากหลายจริงๆเลยนะ
เพราะว่าที่วัดทัพกระดาเนี่ยเขาจัดงานมาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนแล้ว
หลายคนก็เดินทางไปทั้งกลางวันกลางคืนเลยคุณชนะคุณใบตอง

ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มีแค่บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับที่ชื่นชอบแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าบรรดาผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีมาไม่น้อย แล้วมันใกล้แล้วไง
นี่เวลาเขาไปแก้บนเห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะนำพวกกระจกโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นเครื่องสำอางไปแก้บน
ใช่ค่ะแล้วก็ในปีนี้นะที่วัดทัพกระดานก็จัดหุ่นแม่พึ่งเก้าหุ่น
แต่งตัวสวยงามเป็นพิเศษกว่าทุกปีเลยคนที่ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมนอกจากไปนึกถึงคุณงามความดีไปร่วมบรรยากาศแล้วนะคะ
ก็นำของต่างเนี่ยไปสักการะไปขอพรกับแม่พึ่ง ซึ่งก็คือทำเป็นหุ่นเอาไว้ทั้งหมดเก้าหุ่นนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องและตัวเลขส่วนใหญ่ที่คนได้มานี่นะ
ก็ไม่พ้นเกี่ยวข้องกับตัวเลขในชีวิตประจำวันของคุณพุ่มพวงนั่นแหละ
อย่างเช่นวันเกิดบ้างเอ่ยปีเกิด เออไปเกิดปีอะไรนะคะ

ถูกเลยอะจริงเลยอะเพราะเกิดปีนี้แหละใช่

หรือว่าวันที่เสียชีวิต ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีวันที่สิบสามก็คือสิบสามมิถุนายนนี้นะคะ
รวมไปถึงนี่คุณผู้ชมจะบอกเลขทะเบียนรถของคนส่งหนังสือพิมพ์

คืออย่างนี้พี่เขาบอกว่ามีคนขับรถไปเจอพุ่มพวงเข้า
ไปเจอแบบจัดเลยหน้าสาราการประเรียนกลางดึก
ระหว่างที่พี่คนขับรถส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปส่ง
เขาบอกเห็นจัดเต็มเลยอะ
งานนี้เรียกว่าทำภารกิจเสร็จแล้วต้องรีบออกจากวัดทันที
ขับรถซิ่งกลับเลยค่ะ ชาวบ้านนะ
ต่อให้พี่ขับซิ่งแค่ไหนนะเขาก็ไปสืบเสาะแสวงหามาว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร
รถส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สีเขียวของเรา ใช่ ถูกต้อง
ทะเบียนกรุงเทพมหานคร

หก หก หกก็ต้องเช็ดเนาะ อะไรหกคะอะไรหก อะไรหกคะ หกหกแปด
อันนี้เป็นทะเบียนรถหนังสือพิมพ์ไทย
ที่ที่เขาส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถ้าเกิดเห็นคันนี้ทะเบียนหกหกแปดสี่นี่คือเป็นรถส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ
เราบอกแบบนี้ เป็นพี่คนที่เขาขับรถมาส่ง มันเป็นเรื่องของความ
แต่ว่าบางวันอาจจะเป็นคันอื่น
เล่าสู่กันฟังเพราะว่าก็มีหลากหลายมุม
ใครอยากจะไปชมคอนเสิร์ตไปรำลึกนึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ไปกันได้
หรือว่าใครที่อยากจะไปไหว้พระขอพรนะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ไปกันได้เหมือนกัน
ก็ยังไงขอให้ใจบริสุทธิ์ไป มันเป็นวันที่รำลึกถึงเพลงเพราะฉะนั้น ฟังเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงผมว่าจะมีความสุขแล้ว เป็นวันดีๆเนาะ

แต่ร้องเพลงจากการฟัง ใช่จำแล้วก็ร้องแล้วก็ร้องเพราะมากด้วย แล้วก็จดจำ แล้วก็ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเล่นละครการแสดง
คือฟังบทจากผู้กำกับแล้วก็พูดตามแสดงได้คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราร่วมลำลึกนะครับถึงแม่พึ่งพุ่มพวงนะโดยการส่งไลน์กันมาเรื่องของเพลงที่คุณผู้ชมชื่นชอบของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
สักครู่นี้คุณผู้ชมส่งมาแล้วคุณโรสนะถ้าอ่านไม่ผิดนะส่งมาเพลงสาวนาสั่งแฟน

หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนะบ้างเนอะพี่เนอะ
กวักเป็นนางกวักเลยทีเดียว

เพลงที่ดีมีความหมายคุณผู้ชมชอบเพลงไหนของแม่พึ่ง
ก็ส่งมาพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยถูกต้องแล้วนะคะ